จะทำให้คาดการณ์กันว่าจะเหลือผู้ประมูลเพียงรายเดียว
แต่ว่ากรรมการกรคก็เชื่อว่าจะไม่เกิดการผูกขาดครับ
นายแพทย์ประวิทลี่สถาพรวงศากรรมการกิจการธุรคมนาคม
ในเดือนพฤษภาคมนี้จนทำให้มีผู้เล่นเหลือเพียงสองราย
การแข่งขันเคาะราคาก็ยังคงเท่าเทียม
หรือว่ามีผู้เล่นเพียงรายเดียวก็ยังคงเสนอราคากันได้

เพราะตามเงื่อนไขการประมูลได้เปิดกว้างให้ทุกรายสามารถร่วมประมูลได้
ดังนั้นการไม่ร่วมประมูลจึงเป็นสิทธิ์ของแต่ละรายครับ

หากมีผู้เล่นเพียงรายเดียวคาดว่าจะจบลงด้วยกัน
เขาราคายืนยันราคาจากราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
เข้าร่วมประมูลรอบนี้ก็จะไม่เกิดความเสียหายกับบริษัท
เพราะได้คลื่นย่านนี้ไปครองแล้ว
แล้วก็เพียงพอกับการให้บริการของลูกค้า
หากไม่ได้อาจจะส่งผลกระทบกับการให้บริการลูกค้านะครับ
ก็ต้องระวังเพราะอาจทำให้ได้คลื่นที่ราคาที่สูงอีกรอบหนึ่งนะครับ
กรรมการกรคก็ยังประเมินได้ว่าอาจมีความเป็นไปได้ที่จะมี
ไม่มีผู้เล่นร่วมประมูล
หากเป็นเช่นนั้นนะครับกศชก็จะต้องเก็บคลื่นนี้ไว้ประมูลใหม่ในปีหน้า
ซึ่งจะต้องคำนวณมูลค่าของคลื่นใหม่
ส่งผลให้ราคาเริ่มต้นลดลงแต่ก็จะสร้างผู้เล่นรายใหม่ทั้งรายเล็กแล้วก็รายใหญ่
เข้าสู่การแข่งขันของตลาดนี้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ